แล้วสิ่งที่เราภาวนาเราไม่อยากให้เกิด

การจากไปการเสียชีวิตของจ่าเอกสมาน กุนัน
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง
จ่าเอกสมานเป็นหน่วยซีนนอกราชการครับ
นอกราชการแปลว่าพ้นหน้าที่ไปแล้ว
แต่เมื่อมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ก็คิดว่าตัวเองมีความรู้มีความสำนาญ
สามารถมีความชำนาญที่จะไปช่วยได้
ก็ไปขันอาสา
ภาพที่เห็นกันเมื่อในช่วงข่าวสักครู่ก็คือว่า
จ่าเอกสมานจะเป็นคนรับหน้าที่ลำเลียงขวดอากาศ
จากโถงสามไปยังจุดต่างๆในถ้ำ
นี่ไงครับคือสิ่งที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

การปฏิบัติภารกิจคราวนี้
คนที่ติดอยู่ในถ้ำต้องปลอดภัย
คนที่เข้าไปช่วยต้องปลอดภัย

อย่ากดดันเรื่องเวลาของการปฏิบัติงาน

เมื่อไหร่จะช่วยออกมาได้เสียทีนึง
เมื่อไหร่จะเข้าไปปฏิบัติการเสียทีนึง

ระยะที่เรากำลังรอ
การช่วยเหลือที่จะนำเด็กออกมา
การย้ายไปรับตำแหน่งที่พยาว
คือเป็นคำสั่งที่คอรมอมีมติไว้ก่อนหน้า

เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน
กระทรวงมหาดไทยให้เหตุผลว่า
เป็นการย้ายวนตามวงรอบ

ถ้าย้ายวงตามวงรอบมาอยู่ได้แค่ปีเดียวปีกว่า
ทำไมย้ายแล้ว ในข้อเขียนของแม่ลูกจันทร์ในไทยรัฐเนี่ย

เพราะว่าแม่ลูกจันทร์บอกว่า
เรื่องเคยมีข่าวคลุกโครมว่า

ไม่ยอมเซ็นอนุมัติให้การสร้างอนุสาวรี
ชัยอนุสาวรีช้างคู่บารมี
พ่อขุนมังรายกลางแม่น้ำกก

เนื่องจากว่าเป็นที่ดินที่ผิดกฎหมาย

จะไม่ยอมอนุมัติโครงการที่ผิดกฎหมาย

ถ้าจะย้ายผมไปที่ไหนก็ยอม
แต่ไม่ยอมเซ็นอนุมัติเรื่องที่ไม่ถูกกฎหมาย
ผู้ว่าประกาศเรื่องนี้วันที่ ยี่สิบ มีนา

กระทรวงมหาดไทยก็เสนอคอรมอ
ให้ย้ายผู้ว่านี่คือสิ่งที่
ผมคิดว่าสังคมก็แขลงใจ
วันนี้พระบรมราชองค์การโปรดเกล้าลงมาแล้ว

แต่ว่ากระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งให้ปฏิบัติการกู้ภัยช่วยเหลือ

ผมต้องขออนุญาตออกจากกลุ่มไลน์แล้วครับ
ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ทำงานร่วมกันมาอย่างดีเยี่ยม
ผมชื่นชมในผลงานของเพื่อนร่วมงานทุกท่านใน
การปฏิบัติงานบางครั้งย่อมมีความขุ่นข้องหมองใจเป็นธรรมดา
หากผมได้ล่วงเกินท่านใดไปต้องขอกราบขออภัยด้วยใจจริง
ผมขอฝากผลงานและหลักการดีที่วางไว้
หากได้สารต่อผมเชื่อว่าเชียงรายของเราจะเจริญยั่งยืนอย่างแน่นอน
เดือนในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
คงจะเป็นความทรงจำที่มีค่ายิ่ง และตราติด ในใจผมไปชั่วชีวิต
ผมรักเชียงรายและทุกคนมาก
ผมคงไม่บอกว่าผมจะราเชียงรายเพราะเชียงรายได้ติดตราในดวงใจผม

สุดท้ายผมขอขอบคุณทุกท่าน
และขอกล่าวอย่างจริงใจอย่างสุดซึ้งว่า
ผมภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับทุกท่าน
โดยเฉพาะในยามวิกฤต
กราบขอบคุณทุกพลัง
และดวงใจของเจ้าหน้าที่และชาวเชียงราย
ที่ได้ส่งผลให้มีงานอย่างโดดเด่นในวันนี้

ผู้ว่าราชการนายนรงศักดิ์

ด้วยบทกรรมที่เขียนถึง

ลูกผู้ชายอยู่ที่ไหนได้ทั้งนั้น
ข้อสำคัญต้องรักในศักดิ์ศรี
อยู่อย่างมีคุณค่าบรรดามี
อยู่ให้สมหน้าที่ที่เราเป็น
ยึดคำสั่งประทับตราประกาศิษย์
อย่าถามว่าถูกผิดในความเห็น
ไม่อยากให้ถูกเชิดเปิดประเด็น
จึงสงบเยือกเย็นให้เป็นไป
จึงสงบเยือกเย็นให้เป็นไป
ลูกผู้ชายอยู่ไหนได้ทั้งนั้น
แต่ที่นั่นคนต้องรักไม่ผลักใส
บัญชาการงานสำคัญเสร็จวันใด
ก็พร้อมเดินจากไปจากเชียงราย
โบราณว่าเสร็จนาฆ่าโคทึก
พอเสร็จศึกก็ต้องพรากจากแม่สาย
เราไม่เห็นน้ำตาลูกผู้ชาย
เห็นแต่คนเชียงรายไว้อาลัย
แด่ท่านผู้ว่านรงศักดิ์ครับ
กลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา
อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป
ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร
เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน
มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง
กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์
เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น
คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่

บนทางเดินที่มีขวากน้ำ
ถ้าเธอครางถอยไปฉันคงเกิด
ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ
เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน
จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน
จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน
จะเป็นสายน้ำเย็น ดับกระหายยามโหยอ่อน
คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้